คุณทันทัศน์วินิตมานนท์ไปเกาะติดอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวทัพใหญ่จะเดินทางตามไปทีหลังนะครับ
บรรยากาศคงไปที่สนามฟุตบอลเพราะว่ามันคึกคัก
ที่ลงแข่งขันนะครับแล้วก็ไม่ใช่มีแค่แฟนบอลปกติ
พระสงฆ์ก็ไปดูนะครับ ห้าหมื่นคนนะครับ
ที่กัมพูชาลงแข่งขันเต็มความจุไปติดตามได้จากรายงานของคุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับ
แฟนบอลกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือว่าพระสงฆ์
นับ ห้าหมื่น ชีวิต ร่วมกันเชียร์ทัพอังกอร์ในเกมประเดิมสนามครับ
แล้วยังมองว่ามีโอกาสจะคว้าแชมป์สูงมากๆเลย
เพราะทุกนัดในรายการนี้ล้วนเป็นนรกของทีมเยือนครับ
บรรยากาศแฟนบอลทีมชาติกัมพูชาณโอลิมปิกสเตดียม
มีมาเชียร์ชาติบ้านเกิดกันเต็มความจุ ห้าหมื่น คน
แถมมีสไตล์การแต่งตัวหรือพร็อพที่เป็นเอกลักษณ์
ไม่ว่าจะเป็นการนำทงชาติกัมพูชามาผูกหลัง
นำภาพของพระบาทสมเด็จพระนรดมศรีหนุ
พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ หนึ่งร้อยสิบสอง แห่งกัมพูชามาด้วย
สำหรับการคัดกองเข้าสนามถือว่ายังมีความหละหลวม
มีการคัดกรองแฟนบอลเข้าสนามเพียงประตูฝั่งใต้เท่านั้น

น่าสนใจว่าถ้าเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศที่คนมากกว่านี้หลายเท่า
เกิดปัญหาสำคัญได้
เมียนอยอาแฟนบอลทีมชาติกัมพูชาเปิดเผยว่า
ทุกคนมีความตื่นเต้นที่ได้เป็นเจ้าภาพซีเกม สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้
จะเห็นได้ว่ามีธงประดับมากมายในกัมพูชา
มันคือมหากรรมสำคัญจะช่วยกัมพูชายกระดับสู่สากลมากขึ้น
อย่างไรก็ตามเขายังบอกอีกว่าดราม่ากุนขแมร์กับมวยไทยที่สุดเดือดดาลในโลกโซเชียล
อยากให้ทุกอย่างจบลงทั้งหมดหลังซีเกมครั้งนี้
เชื่อว่าสองชาติยังร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวกันได้
มันเป็นแบบรวมหลังทุกเดินทางที่สุดยอดร้วมกับเส้นทาง
แต่อย่างน้อยแบบเขาอาจมีแผนสูตรครอบครัว
และคนปกติมาเถอะกลายแบบสุดยอดเมือง
ถ้าคนมีสิ่งที่ดีทุกคนก็ดีกว่า
หลังเกมนี้ที่กัมพูชาเอาชนะติมอร์เลสเต้ด้วยสกอร์ สี่ต่อ
เคสเกฮอนดะไม่ได้มาให้สัมภาษณ์กับสื่อในห้องแถลงข่าวหลังเกมแต่อย่างใด

เขาตอบว่าทำไมต้องคิดว่าทีมอื่นจะได้แชมป์
เพราะกัมพูชานี่แหละจะได้แชมป์
ใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบสาม
ไทย กัมพูชาเจ้าภาพ เวียดนามแชมป์เก่า หรือมามืดทีมอื่น
เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอน อรรถวิทย์ ยอดบำรุงถ่ายภาพ ทันทัศน์ วินิตมานนท์ ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุง